ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่แชร์กันไว้ในโลกออนไลน์ค่ะนะฮะ
เป็นภาพของผู้ชายสองคนนะฮะคนนึงเนี่ยเป็นนุ่มไลน์แมนส่งอาหาร
คู่กรณีเป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วเขาทำร้ายกันอยู่แบบนี้ฮะ
คลิปเนี่ยแค่สิบเอ็ดวิ แต่เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับลักษณะไปกดเขาไว้อย่างนี้เลย
เสื้อขาวนี่พยายามไปห้ามนะฮะนั่นคือพยายามไปห้ามนะครับคู่กรณีคือเสื้อดำที่กดเขากับเสื้อเขียวค่ะ
ที่ถูกกดอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่ครับ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยนะฮะก็คือคนที่ถูกทำร้ายที่ถูกกดอยู่
ทั้งมือทั้งเข่าเนี่ยนะฮะส่วนคุณลุงเสื้อขาวเนี่ยเขาไปช่วยห้าม
แต่แกก็คงจะห้ามแบบแหมไม่รู้จะห้ามยังไงอะนะเพราะว่าคนนี้ก็กดแน่นเหลือเกินนะครับ
คนที่เอาคลิปมาโพสต์ที่ถูกทำร้ายบอกว่ามีใครรู้จักบริษัทนี้บ้างครับ
เขาหมายถึงโลโก้นะฮะโลโก้ในสัญลักษณ์ ที่เสื้อของผู้ชายเสื้อดำๆที่หน้าอกเสื้อนะฮะ
บอกมีใครรู้จักบ้างนะโลโก้ตามรูปเลย รบกวนหน่อยครับผมขับจะไปส่งอาหาร
เขาหาว่าผมเนี่ยปาดรถเขาแล้วก็มาถีบรถผมล้ม จากนั้นก็ทำร้ายร่างกายผมครับ
แล้วก็ขับรถหนีไปเลยค่ะนี่ฮะมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็เอาไปให้คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยใช้เป็นหลักฐาน
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เป็นโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่ปากซอยทางเข้าสอนอบางนานะฮะ
ใกล้สถานีตำรวจเลยนะวันนี้ตำรวจบอกว่า
คู่กรณีสองฝ่ายเนี่ยเขาก็มาเจรจาพูดคุยกันแล้วนะครับ
เราก็ได้ไปเจอด้วยนะครับได้คุยกับคนที่ทำร้ายหนุ่มส่งอาหาร
นี่ติไปคุยด้วยนะฮะ ถามว่าเอาแล้วไปทำร้ายเขาทำไมนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามีปัญหากับคู่กรณีเกี่ยวกับเรื่องการขี่รถปาดหน้า
ลงไม้ลงมือกันนิดหน่อยทีนี้พอเขาเห็นคลิปตัวเองในเฟซบุ๊ก
ที่แชร์กันว่าไปทำร้ายหนุ่มส่งอาหาร แล้วเรื่องเนี่ยอยู่ที่สอนอบางนา
ค่ะ วันนี้ก็เลยรีบมาพบตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ผมก็บิดตามไปดักหน้าแล้วก็จอดขาตั้งผลักเขาล้ม ซึ่งผมไม่ได้ถีบ ตามที่เขาลงเขาบอกว่าผมเป็นคนถีบผมไม่ได้ถีบ ผมก็เข้าไปขอโทษนะพี่ผมก็เข้าไปจับแล้วก็ต่อยเลย ไม่พูดครับก็คือก็คุยกันตรงนั้นแล้วเขาบอกว่านักเลงอย่างนี้อยากก็ไม่ตายดีต้องเขาล้มแล้วยังไงต่อ จะพูดอะไรก่อนไหมครับ พูดอีกครับพี่ ทำไมต้องไปต่อย พี่เขาปาดหน้าผม
ผมจะล้มอยู่แล้วถ้าผมล้มเขาไปยังไงเขาหนีไหม เขาก็อ้างกับเราแบบนี้นะ บอกว่าไม่ได้ถีบนะเป็นจังหวะปาดน่งปาดหน้าอะไรกันก็เลยเนี่ยต้องเขาจะหนีก็เลยต้องจับอะไรไว้เนี่ยนะครับอืมค่ะ
แต่ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็พยายามที่จะติดต่อพูดคุยด้วย
ตำรวจบอกว่าก็มาแล้วมาเจรจากันไปเรียบร้อยแล้วคู่นี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะมีการทำร้ายกันเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป
ค่ะเห็นภาพก็น่าตกใจแล้วค่ะกดไว้ขนาดนั้นนะ